มาดูเรื่องของความเชื่อและการขอโชคขอลาบกันหน่อยนะคะ
จะพาไปที่วัดแห่งหนึ่งนะคะวัดสว่างอารมณ์
อยู่ที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
นักเสี่ยงโชคเข้าไปกันเยอะเพราะว่าที่นี่มีกุมารทองจุกดำ
เป็นกุมารพิมพ์สูงเมตรหนึ่งนะคะเป็นเนื้อทองเหลืองแบบโบราณ
มีอายุยาวนานกว่าห้าสิบปีเพราะว่าเขาเชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์มาก
ใครมาจุดทูบขอโชคขอลาบปิดทองตามตัวกุมารจะโชคดี
ชาวบ้านมากันเยอะเลยค่ะอ๋อวันนี้วันที่สิบสามแล้วนี่เนอะ
ใกล้วันที่สิบหกแล้วเนอะ เหลือเวลาอีกสามวัน
ใช่ไปกันเยอะมาก จริงจริง ทำอะไรต้องวางแผนล่วงหน้าฮะมีเวลาเยอะ
ที่จะไปถวายแก้บนนะคะเสื้อผ้าเด็กชุดทหารรถไฟฟ้า
พลาสติกตุ๊กตาหนังสติ๊กของแก้บนก็วางแบบนี้นี่เต็มเลย
วันนี้ค่ะมีแม่ค้าขายผลไม้คนหนึ่งนางสุปรานีลิ้มอวยอายุหกสิบ
เป็นชาวอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะคะ
ก็มากราบไหว้ขอพรที่วัดสว่างอารมณ์เธอบอกว่ามาเป็นประจำ
ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดนี้ก็คือพระเงินพระทองบนสาราการประเรียน
มาขอโชคขอลาบเรื่องของการประกอบอาชีพค้าขายเธอบอกว่า
แปลกมากเมื่อคืนฝัน หลับแล้วฝันเห็นกุมารจุกดำ
แต่งตัวแบบนุ่งโจงกระเบนนะคะแล้วเนื้อตัวเนี่ยนะเป็นสีทอง
กล้าวผมเป็นผมจุกผมดำมาบอกว่าใกล้ปีใหม่
จะมีโชคมีลาบก้อนใหญ่แล้วก็บอกทิ้งท้ายว่า
อย่าลืมไปซื้อของเล่นมาฝากด้วยก็แล้วกันแล้วก็ไปแล้วก็ตื่นขึ้นมา
นางสุปรานีก็เลยบอกว่าต้องรีบเลยรีบมาที่วัดนี้เลย
ก็มากราบไหว้กุมารจุกดำอะค่ะ
หลับฝันไปว่ามีกุมารไปเข้าฝันให้โชคให้ลาบ
บอกว่าให้มาไหว้ที่วัดสว่างอารมณ์เป็นกุมารจุกดำ
บอกว่าถ้ามีโชคมีลาบปีใหม่นี้ให้เอาของมาไหว้
จะถูกหวยก็เลยตกใจตื่นก็เลยรีบมา
เชื่อว่าว่าเคยเคยสัมผัสได้ว่าการที่เราจะไปทำมาหากินหรืออะไรอย่างนี้
ถ้าบอกเขาจุดทูปบอกเขาเนี่ยยังไปขายของเนี่ยก็ขายได้
ขายดีวันไหนบอกเขาว่าเออวันนี้จะขายของนะ
บอกให้ขายให้แม่ขายได้นะอย่างนู้นอย่างนี้
ก็ขายได้ตามที่ที่ขอไว้อะ พอขายได้แล้วก็เอาเอาน้ำแดงมาไหว้
ขอโชคขอลาบสามครั้งแล้วก็ได้เลขมาสามเลข
แต่เธอบอกว่าไม่ต้องบอกเธอจะได้ถูกคนเดียว
ไม่ก็ไปเองไปเองบางคนมองเห็นเลขต่างกันนึกออกมา
ก็ลุ้นรางวัลกันวันที่สิบหกนะคะ

ค่ะเดี๋ยวไปที่อื่นด้วยไปหลายที่ ครับ